ละครช่วงนี้เขารับบทเป็นหมอดู
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลายคนจะอินกับเขาไปด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าเวลาไปกองถ่ายละครไปที่ไหน

โอ้โหหลายคนบอกว่าดูดวงให้หน่อยสิช้อนนะ

คนรอบข้างก็เอาดวงมาให้เจ้าตัวดูบ่อยอีกด้วยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะช้อนเองบอกว่าก็ได้มีศึกษาวิชาโหรศาสตร์จากการ
ที่จะไปเล่นละครมาบ้างแต่บอกเลยว่า
นักแสดงบางคนการันตีและคอนเฟิร์มมาด้วยนะคะว่า
หมอช้อนเนี่ยอุ้ยแม่นอยู่เหมือนกันนะอ่า

เคยดูดวงความรักให้ตัวเองบ้างหรือเปล่าจ๊ะช้อน

แต่พบของพบปัตตนิพบคู่ครองไม่ขึ้น

ก็ต้องพี่นะถามตัวเองว่าอีกนานไหม
น่าจะพี่ต้องถามอีกทีต้นปีหน้าหรือว่าเข้าหลังเมษาไป
ผมว่าพวกพี่จะไม่เห็นผมไปเดินกับใครเลย
เพราะผมเดินคนเดียวแล้วก็ เดินคนเดียวจริง

วันที่ผ่านมาประสบการณ์ทำให้เราเรียนรู้ตัวเราเอง

ทุกวันนี้งานที่ติดต่อมาจะเป็นงานดูดวงนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีรวมหมอดูหลายท่าน
เราก็รู้สึกว่ามันก็ตลกดีแปลว่าเขาเขาเชื่อเขาเชื่อในมหากระทิงแต่ถามว่าจะรับไม่รับก็
อีกเรื่องหนึ่ง ในเรื่องน่ะมหากระทิงดูดวงแม่นแม่นแต่ชีวิตจริงเขาก็ยังเป็นนักแสดงยังเป็นพระเอกยังไม่ใช่หมอดูนะคะ